เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตราย ดีนี่ พิสูจน์แล้วว่าดี

ข่าวใส่ไข่สด

วันหยุดวันนี้ วันนี้วัน อาทิตย์หน้าก็หยุดอยู่

วันที่สิบ ใช่ไหม อ๋อ มีหน้าวันนี้ถึงรถไม่ค่อยติด

แม่เนี่ยไปแจ้งความลูกหาย
หลังคลอดส่งไปรักษาอีกโรงพยาบาลนะครับ

ร้อยตำรวจเอกหญิงวราพันธ์ประเสริฐศักดิ์นะครับ
เป็นร้อยเวรสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรีเนี่ย

สามีของทางนางสาวปียรัตน์บอกว่าตัวเมียเนี่ยนะฮะไปตั้งคันแล้วก็ฝากท้อง
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งหลังจากนั้นครับคลอดลูกสาวออกมา
วันที่สิบเอ็ดตุลาคมแต่เด็กเนี่ยไม่แข็งแรงนะฮะได้กินน้ำคล่ำเข้าไปด้วย
จึงได้นำส่งตัวไปที่โรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
โทรศัพท์มาแจ้งอาการของลูกสาวตลอด
จนกระทั่งวันที่สองธันวาคมนัดให้มารับลูกสาวกลับบ้าน
พอครอบครัวไปถึงปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแจ้งว่า
เอกสารยังทำไม่ครบขอให้ไปรอก่อน
ต่อมาครับวันที่สี่ธันวาคมไม่สามารถติดต่อทางโทรศัพท์ได้
จึงประสานงานนะครับกับทางตึกกุมารเวชกรรม
ได้รับการยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีการส่งตัวเด็กมารักษาตัวแต่อย่างใด
ว่าลูกสาวนั้นได้หายตัวไปแล้ว
จึงฝากให้ตำรวจนั้นช่วยติดตามตัวลูกสาวให้หน่อย

ก็บอกว่าตนเห็นลูกสาวเนี่ยแค่สิบนาทีเท่านั้นเอง
ตอนนี้คิดถึงลูกมากนะฮะอุ้มท้องมาเก้าเดือนด้วยกัน
อยากได้ลูกสาวกลับมาเพราะเป็นคนแรกของครอบครัวจริงๆ
จึงเดินทางมาแจ้งความนะครับและอยากให้เจ้าหน้าที่นั้น
ดำเนินการแล้วก็ช่วยตามหาให้หน่อย
ขณะนี้กำลังให้ชุดสืบสวนเนี่ยดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
แล้วก็ถือว่าเป็นคดีแรกที่เกิดขึ้นนะครับนับตั้งแต่ตนเองเนี่ยมารับหน้าที่ตำรวจที่สถานีแห่งนี้

ทุกวันนี้เขาบอกว่าเด็กอะแม้กระทั่งรกอะก็มีมูลค่าแล้วนะ

ไม่มีโอกาสได้ดูวงจรปิดเลย
เพราะว่าตัวตัวแม่เนี่ยบอกว่า

เวลาว่าลูกเนี่ยอาการงี้นะแต่เอาจริงเนี่ยเขาก็เลยอะตามไป
ที่โรงพยาบาลมันว่าอยากจะไปเยี่ยมลูกหน่อยปรากฏลูกอะไม่ได้ไป
โรงพยาบาลนั้นเลย หายไปเลยทั้งระหว่างทาง ระหว่างทางหายไปแล้ว
ยังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยแสดงว่าใครต้องไปต้องต้องไปเอา
ว่าใครที่เป็นคนนำส่งโรงพยาบาลที่บอกจะเอาไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
คนนั้นแหละ เออสิบนาทีเห็นหน้าสิบนาที เด็กอายุยังไม่กี่ชั่วโมงเอง
แม่เห็นหน้าสิไปเลยอืมอืมโหโหดว่ะโหดก็คือเขาบอกแค่จะย้ายโรงพยาบาล
แล้วก็แสดงว่าหายไปตอนที่เดินทางถูกต้องไหมใช่มันจะไม่มีหลักฐานเลยเหรอ?
มันหูอุกอาจมากนะเว้ยการเอาเด็กออกไปจากโรงพยาบาลนึง ไม่ใช่อันนี้คือเขาอยู่ในช่วงย้าย
ใช่ใช่ แสดงว่าหายตอนย้ายอะ คนที่มันอุ้มไปอะ หายตอนย้ายหายตอนย้าย
คนที่อุ้มไปก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยอืมคือเขาสับผิดไหมไม่สับอันนี้คือมีเด็กคนเดียวเลย
ถูกต้องป่ะหมายถึงว่าจะย้ายจากโรงพยาบาลหนึ่งไปโรงพยาบาลหนึ่งตอนนี้เขาบอกว่าทารกอะ
หายกันเยอะนะ อืม เอาไปทำอะไรเลี้ยง พี่ คือตอนนี้เท่าที่รู้บางทีมันก็เอาไปมีสองอันคือ โอ้โห

โอเคนะฉันดูนี่ดูนี่ก่อนไปสักนิดนึงนะเนี่ยหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยวันนี้วันที่นี้
นี่วันนี้ที่นี่ใช่ไหมครับอะตรงนี้นะฮะ

คือความร้อนเอาง่ายคือแปดถึงยี่สิบสองเราค่อนข้าง เราค่อนข้างจะจะจะร้อนกันมาก
มันเป็นบริษัทที่แบบดูใช้แอปพลิเคชันในการดูออนไลน์ได้เนี่ยนะครับ
เขาบอกไปเลยว่าอย่าเพิ่งซื้อเสื้อหนาว อย่าเพิ่งซักเสื้อหนาว
คำถามคือเยอะวันนี้เราได้ใส่วันนี้สุดท้ายแล้วนะ
เตรียมอุ่นขึ้นแล้วก็ปกตินะถ้าสมมุติเราจะดูอากาศเย็นเนี่ย
มันจะเป็นแบบว่าเวลาเราดูแอปพลิเคชันมันจะเป็นสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน
หลังจากนี้มันจะเป็นสีแดง สิบเอ็ด ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยจะทยอยอุ่นขึ้น
ตะวันออกของขึ้นนะฮะตะวันออกของอีสานเนี่ยสิบสองธันวาเป็นต้นไป
จะเข้าสู่เป็นแบบว่าจากที่มันเป็นสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินจะกลายเป็นสีแดงไปเลย
จนถึงยี่สิบสองธันวาคมนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าคุณเตรียมตัวว่าอย่าเพิ่งซื้อเสื้อกันหนาว

ก็ไม่รู้เขาบอกเบื้องต้นตอนนี้ มันดูแค่นี้ก่อนถึง ดูแค่นี้ก่อน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นอาทิตย์คริสต์มาสอาจจะมีของขวัญอากาศเย็นๆจะกลับมาอีก
อันนี้ล่าสุดเลยล่าสุด
ส่งเข้ามานะฮะจาก ทวิตเตอร์บอกว่า
แม่เด็กเนี่ยสารภาพแล้วนะว่า กุเรื่องลูกหายขึ้นมาเออ อ้าว
นี่สรุปข่าวที่แม่ไปแจ้งความลูกหายไปคือแม่แท้งลูก
แต่โกหกทุกคนเพราะกลัวถูกทิ้งค่ะ
ข่าวอีกช่องยืนยันมา แล้ว น้อง กาลเวลาอยู่ข้างเรา อ๋อกลัวกลัวถูกสา กลัวถูกสามีทิ้ง

แล้ว แท้งไปคือหลุดไปนานแล้วแล้วไปทำที ว่าไปคลอดเงี้ย อ่า ใช่
ลูกโดนขโมยสรุปแม่บอกว่าแท้งสองเดือนก่อน
โกหกจนบานปลายค่ะยอมรับแล้ว
ตอนนี้ตัวแม่โกหกทุกคน
นี่น้องจริยา ส่งเข้ามา

นอนแล้วก็มีน้องนอนลูกไม่ได้หายจริง
แล้วเมียแท้งไปแล้วสองเดือนนะคะคุณหนุ่ม

เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปคลอดจนเป็นเรื่องเป็นราว

ดูสิแล้วตำรวจตำรวจเพิ่งมาแบบว่า

อันนี้ถือเป็นคดีแรกของตำรวจด้วยถูกต้องไหม

นี่นะฮะเป็นข่าวล่าสุดมาเลยนะครับ
ก็คืออย่างนี้เมื่อเวลาประมาณสักเก้าโมง

ปิยรัฐนะครับคือเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เป็นชาวตำบลหนองแปนที่ขอนแก่น

แล้วก็สามีคือปัญญาอายุยี่สิบเก้าปี

คลอดลูกสาวมาเมื่อ สิบเอ็ด ตุลาคมปี หก

โดยปียรัฐเห็นลูกเพียงสิบนาทีเท่านั้น

ช่วงคลอดลูกไม่สามารถเข้าไปดูแลได้
อันนี้คือเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ

ปรากฏว่าได้มีผู้ใช้เบอร์โทรศัพท์
ได้โทรศัพท์มาแจ้งอาการของลูกสาวตลอด

นัดให้มารับลูกสาวกลับบ้าน

ระยะทางประมาณหกสิบกิโลเมตรไปรับลูกสาว

เอกสารยังทำมาไม่ครบนะให้ไปรอไปก่อนแล้วกัน
หลังจากนั้นก็นอนรออยู่ที่โรงพยาบาลชนบุรีนั่นแหละ

ประสานงานไปกับทางตึกกุมารเวชกรรม
ที่ชนบุรีโรงพยาบาลชนบุรีนะฮะ

ไม่ได้มีการส่งตัวเด็กมารักษาแต่อย่างใด

จึงอยากให้ตำรวจนั้นช่วยติดตามนะครับ

ท่านเป็นร้อมกับการปราบปรามอยู่ที่

รักษาราชการแทนผู้กำกับที่ชลบุรีเนี่ย
ก็บอกว่าตนเองเนี่ยให้ชุดสืบสวนนะครับ

ปรากฏว่าเรียกตัวแม่

สุดท้ายปิยรัฐรับสารภาพ

จึงนำตัวไปรักษาต่อที่ชนบุรี

ที่ผ่านมาเมื่อสามีรับลูกสาว

คิดว่าลูกรักษาอาการป่วยอยู่ที่นั่น

ผัวก็ไปนั่งรอนอนรอลูกไม่ได้เจอสักที

ก็ไม่อยากจะดูผ่านกับลูกตู้กระจกอะไรเลยใด

คนไหนลูกคนไหนสรุปแล้วจริงๆคือลูกไม่ได้คลอดเลยแหละถูกต้องไหมล่ะ ไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนอ่าสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่า เมียหลอก อืมเมียหลอก เป็นเวลา

คือตอนนี้ทางตำรวจเองก็บอกว่า

เมียเมียเนี่ยกลัวผัวด่าว่าแท้งลูก

มันโผล่ไปทั่วมันไม่ใช่นอกโลกนอกเลิก

คุณแม่ก็ปั่นข่าวบ่อยอยู่ข่าวดังมาหลาย ข่าวแล้ว เอาอี บ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเจอธัญญาละ อ๋อ วันนี้มีประเด็นอยู่นะมี ปลาอยู่นะ คุณแม่ เออ พี่หนุ่ม ตามไหมคะวันนี้คุณมดดำมีประเด็นนะ มีคนพาดพิงถึงว่า ชอบปั่น ข่าวเต้าประเด็น เออฉันรู้แล้วเอ๊ะฉันไม่ เคยพูดถึงเขานะฉัน พูดถึงว่า เวลา อะ เรื่อง ทำไมกันอิงอิง อิงอิงอิงอิงอิง อิงก็เวลาฉันบอกว่าเมื่อ อ๋อ อิง บอกว่าไง

ได้ว่ามีเมียเมียน้อยทีคุณ คุณอย่าไปใช้คำว่าเมียน้อยเรียกว่าคนดูแล คนดูแลทีจับได้พี่เป๊กมีเด็กทีสิ่งที่จะต้องมาอ้อนธัญญาก็ซื้อรถซื้อ
นางไม่เคยได้นะ อิงอิงอิงอิงนางก็บอกอุ้ยเนี่ยทำเป็นรู้ดีเรื่องนู้นเรื่องนี้เอ้า ใครบอก

หนู หนูพี่ไม่ว่างเล่นด้วยหรอกลูกนะ
เดี๋ยวเขาจะฟ้องแล้วก็ไล่ฟ้องอยู่นะ

ใหม่อีกแล้วล่ะ แล้วนางบอกว่าไงนางบอกว่าไง เขาบอกว่า พิธีกรมดเอ็ก นางไม่เคยได้อะไร อะเดี๋ยวฉันอ่านเองอ่านเลยไหม ชอบปั่น

รู้ราวอะไรเลยจริง ๆ เลย จากตอนแรกพิธีกรมด นี่นี่
ล่าสุดประเด็นที่ทำให้หลายคนเผือก
อุ้ย ท่าน เรียกท่านนะ
ชื่อมดเอ็กซ์นะ ดีเขาไม่ดีเขาไม่บอกว่าตัวหนึ่ง นะชอบบอกว่าอิงได้นั่นได้นี่เวลา
ฉันก็พูดให้ฟังถ้าสมมุติเป็นฉันฉันก็แบบตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
ฉันหมายถึงว่าคุณนายธัญญาหลังคุณนายธัญญาบอกอ๋อไม่เป็นไรไปเถอะแต่เอาเงินสดมา

เนี่ยมดเอ็กซ์ เอาตรงคนก็ตามหาว่ามดเอ็กซ์คือใครหนู โอ้ยมดเอ็กซ์คือใคร
พิธีกรในโลกเออถ้าชื่อหนุ่มมันจะมีไหนหนุ่มนึกออกป่ะแต่แบบ
มดดำเนี่ยกูเห็นตั้งแต่มีอยู่คนเดียวไหม นี่นี่นี่ก็มีคน
ของคอมเมนต์นะการอยู่เงียบไม่ตอบโต้
ไม่ได้ใช้ได้กับทุกคนเราก็จัดไปในส่วนของเราค่ะ

แค่แต่ตอบโต้บ้างก็ดี
จะได้หายปากดี สู้ๆครับ

เดี๋ยวเวลามึงมีของมึงเดี๋ยวกูด่าอ่านสู้ตายอ่าน อ่านอีกเอาเปิดที่นาง อ่านอีก เหรอ ก็บอกให้ไปบอกว่าคุณนายธัญญาเวลาที่พี่เป๊กตอนนั้น อย่าไปสนใจค่ะ มีอยู่ แค่นี้ เออ

สติ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่คือคุณแม่หมายว่าพี่ธัญญาจะได้เพราะว่าทุกครั้งที่มีปัญหา
นางก็พูดว่านางไม่สนจะไปมีใครดูแลไงนางไม่สน

ตบปากร้อยที คุณดูคนนี้ก่อนเสียมอยู่ในมือขุดตลอดนี่นี่
รู้ก็เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวตอนนี้เปิดฉากอย่างแล้วแต่ พี่จะรอ
เดี๋ยวรอสามสี่เดือนเดี๋ยวฉันเลิกเดี๋ยวจะได้เวลาสี่เดือน ไม่แต่ว่า
นางไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะ คือคือมดดำอะเขาพูดถึงเรื่องของธัญญา บอกว่าเวลาที่มีปัญหากันเนี่ยหรือจับได้เนี่ยพี่เป๊กเนี่ยก็จะซื้อรถให้ หรือเอา เงินมาอะไรอย่างเงี้ยให้ธัญญาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ให้ผู้หญิงคนอื่นนะ แต่ว่าตัวน้องคนนี้ไปบอกว่า เขาเข้าใจว่ามดดำไปพูดถึงตัวเขาหรือเปล่า ก็ใช่ ก็เลยตัวนี้ เออ เออ ซื้อรถให้ธัญญา อ่า เขาเข้าใจผิด หนูถึงบอกว่าหนูต้องมีสติลูกไปนั่งดู

นะคะ หรือว่าเขาไปดูอันที่คนเอามาตัดต่อหรือเปล่าแม่
ตอนนี้เขาอยากรู้จักคุณแม่นะเขาอยากรู้จักคุณแม่นะเขาพูดขนาด

พูดมั่วซั่วแบบนี้เป็นพิธีกรได้ยังไงวะ

เชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ด รายแล้วนะคะยอดรวม
เข้าเมื่อกี้ก่อนเข้าก็เพิ่งประกาศเจออีกแล้วนะฮะ

อันนี้ทั้งหมดก็ยืนยันสะสมไปนะฮะ
ยอดผู้ป่วยที่ยืนยันก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ด ราย

ยังรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย

ยอดรวมยังอยู่ที่หกสิบรายค่ะ

เดินทางมาจากเมียนมาเก้าราย

และสหรัฐอารับอิมิเรตหนึ่งราย

และมีผู้สัมผัสผู้ป่วยจากเมียนมาร์เนี่ย

คุมได้จริงนะฮะแต่ก็จะขอเน้นย้ำว่า

ท่านประชาชนหากพบใครที่กลับมา

เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทันทีส่วนโซเชียลมีเดีย
ตอนนี้กระจายมากว่าบางจังหวัดอะไม่ให้แบบ ชัตดาวน์ไม่ให้เข้าไม่จริงนะฮะอย่าแชร์ต่อตอนนี้แชร์กันว่อนเลย ไม่เข้าเขา เข้าได้ หมดไม่ เราก็ใส่ หน้ากาก จริงไหมอย่างเขาบอกว่าอย่างที่ มันมี ข่าวที่มันมีข่าวว่าตอนนี้ผับบาร์

สามสถานที่ขอเตือนให้ใส่แมสเอาไว้ก็คือ

แต่โอเคถ้าสมมุติเราดูทางข่าวไทยรัฐ

ก็กรุณาไปตรวจเพื่อความสบายใจ

ให้คุณแม่อ่านกับพี่หนุ่มมันเตือนจริง

ที่เขาจะไปฉีดแถวห้างสรรพสินค้าแล้วเกือบตาย

ที่คลินิกอะที่มือปืนแล้วยิง อันนั้นน่ะ ต้องตอนนั้นโอเคเข้าใจ จำคุกตลอดชีวิตตอนแรกเขาจะประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต ตอนแรกจะประหารประหารชีวิตแล้วก็ลดโทษ ใช่ รับสารภาพใช่ไหมฮะ ที่ไปฉีดตรงนี้ตรงเนี้ยอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ขึ้นไปแล้วยิง
มันเป็นเรื่องอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่ฉีดวิตามินตัวขาว
เมื่อก่อนมันอันตรายมานานแล้วล่ะ
ในกลุ่มเรื่องเล่าชาวอายุทยา

แฟนผมเนี่ยเกือบตาย จากการฉีดวิตามินตัวขาว
คลินิกบนห้างติดกับศูนย์ราชการของอายุทยา
ขอความกรุณาเสียสละอ่านสักนิดครับผม
เหตุการณ์นี้เกิดวันที่สี่ธันวาคม
ผมกับแฟนซื้อคอร์สเสริมความงามไว้ที่ห้างคลินิกอยู่ชั้นสอง

เพราะเธอจะต้องฟังนะ

ฉันไม่รู้จะเอาคำพูดนี้ด่าเธออีกกี่ปีนะ

นึกว่าไทยรัฐนิวโชว์
ถ้าทำเป็นแอนิเมชั่นได้หนุ่มคงสั่งให้เขาทำแอนิเมชั่นมากัดฉันแล้วล่ะนะนะฮะ
คือไอ้วิตามินของซุปเปอร์ไบร์ทเนี่ยนะ

กลัวใคร เมื่อกี้อ่านข่าวโควิด

เฮ้ยอยากได้มั้งอะสวยอะ มันหายใจออกไหมเถอะ

ต่อ ซุปเปอร์ไบร์ทต่อ โทษโทษโทษ อ๋อเหรอ โ

ฉีดเนี่ยการฉีดเนี่ยทุกวันนี้เราเป็นการให้วิตามินวิตามิน
จะมีการให้วิตามินกันเยอะพอสมควรเห็นไหม

หรือทำให้ผิวขาวขึ้นทุกวันนี้ก็มีการให้วิตามิน
หรือแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างครีเอชั่นมันมีเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย

ไปให้ฉีดผ่านสายน้ำเกลือ
ขณะที่ให้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเจาะน้ำเกลือ
คนที่เจาะน้ำมันเกลือไม่ใช่หมอฮะเป็นคนเจาะ

ลืมล็อกการปล่อยน้ำวิตามินว่ะ

ซึ่งปกติเนี่ย ปกติน้ำเกลือมันจะค่อยหยดถูกต้องไหม ตื่นเต้นเกิน

แต่ครั้งนี้น้ำวิตามินมันไหลพลวด

จริงมันไหลพวดลงมาเร็วมาก
ฟองอากาศในใส่น้ำเกลือเยอะมากต้น

แฟนก็ถามเจ้าหน้าที่เรื่องฟองอากาศที่เข้าไป

สักพักพอให้วิตามินแฟนหันมาบอกว่า

นั่นไงเห็นไหม หัวใจฉันเต้นเร็วขึ้นหัวใจฉันเต้นเร็วขึ้น
แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไง

เดินมาที่รถอาการมันแน่นหน้าอกคุณหนุ่ม

พอไปถึงความดันสูง

หมอต้องรีบฉีดยาแก้แพ้ให้ยาขยายหลอดลมนะฮะ
ซึ่งอาการแพ้เนี่ยเกิดขึ้นแบบฉับพันธุ

ถ้ามาโรงพยาบาลไม่ทันก็ไม่รู้ว่าแฟนจะเป็นยังไง
สำหรับคนที่ชอบฉีดผิวขาว
ขอความกรุณารักศึกษาก่อน

คุณหมอต้องเป็นคนทำเองนะฮะ

คำนึงถึงความปลอดภัยลูกค้าเป็นอันดับหนึ่ง

สิ่งที่กำลังจะสื่อเนี่ยคือไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใคร
ชีวิตเรามีชีวิตเดียวถ้ามันเกิดอะไรขึ้น
มันจะเรียกกลับมาไม่ได้

เราออกเบรกกันแบบไม่รู้สึกอะไรเธอไม่ผิดนะเบรกก่อนเนาะนะ
วันนี้นะคะวันนี้นะคะมีรายงานข่าว
จากดอยอินทนนท์ค่ะที่หลักกิโลเมตรที่
ที่ถนนด้านหน้าหน่วยพิทักษ์เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง
อันนี้มดดำมาบอกข่าวร้ายว่าจะร้อน

สร้างความตื่นตาตื่นใจให้นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
ตอนนี้อุณหภูมิตอนเช้าลดลงไปเหลือเท่าไหร่รู้ไหมคะ ไม่รู้

พี่เหมียวถีบสิพี่เหมียวแก่กว่าหนูว่าพี่เหมียวถีบได้
หมายถึงว่าไม่ใช่พี่เหมียวอายุเยอะกว่าหนูพี่หนูพี่เหมียวถีบได้

กันหนาวมาใส่เธอ เพราะวันที่เก้าจะไม่หนาวแล้วเอ้ยวันที่

มากันอยู่แหละมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด

ที่เขาเลยเข้มงวดมากตอนนี้ก็ตรวจคัดกรอง
แล้วก็วัดไข้แล้วก็ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโดยรอบสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะคะ

ทางด้านผู้สื่อข่าวก็บอกว่าสำหรับอากาศพื้นราบได้ สิบแปด องศาทางเหนือ
หมอกลงปกคลุมหนาแน่นทำให้ต้องเปิดไฟหน้ารถเพื่อลดอุบัติเหตุ
จากวิสัยทัศน์เนี่ยการมองเห็นมันลดลงนะฮะตอนเช้า
ส่วนบนดอยชาวบ้านต้องนั่งก่อไฟผิงไฟแล้วก็นั่งตากแดดเพื่อคลายความหนาว
โอ้คุณพระนี่ไปถ่ายละครร้อนมาก
ที่ปฐุมธานีไม่เห็นโอ้โห พี่เราไม่เคย

กรุงเทพไม่มีแต่ว่าอยากจะให้กรุงเทพสักยี่สิบองศา
เขาบอกอีกจุดหนึ่งเมื่อเช้าพอดีผมอ่านข่าวที่กิวฟินก็สวย

เขาบอกสวยสุดเขาบอกว่าเอ่อ พระอาทิตย์ตกเนี่ยจะตกแล้วเหมือนกับมีทิวเขาอะ

มันก็จะเห็นอะไรอย่างเงี้เขาว่าสวยมาก สวยอยู่ค่ะ

เอาอีกหนึ่งเรื่องวันนี้แชร์สนั่นฮะชาวบ้านเนี่ย
เขาสร้างรอกส่งเด็กไปโรงเรียน

ถูกเพราะว่าเด็กไปไม่ได้เพราะอย่าลืมว่าพี่ครั้งนี้น้ำท่วมเนี่ย
เขาก็นี่พี่เป็นอย่างนี้เลยนะ
คราวนี้น้ำป่าไหลหลากคราวนี้มาทีเดียวเนี่ย

คือเด็กมันไปโรงเรียนกันไม่ได้ไม่ได้กันจริง
ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าถูกแชร์แล้วก็พูดถึงมากที่สุดฮะ
หลังผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยมานพกิจวิจิตร
ได้แชร์คลิปเดินทางของชาวบ้าน
แล้วก็นักเรียนนะฮะหลังจากเกิดอุทธกภัยเนี่ย
ซัดพี่คิดดูว่าน้ำซัดสะพานขาดอะ
สูงมากเลยนะแล้วก็ไอ้สะพานตัวนี้มันมีความสำคัญคือ
มันเป็นทางเชื่อมเข้าหมู่บ้าน พร้อมระบุว่าเมื่อโรงเรียนเปิด
แต่ถนนยังไม่มีใครทำความยากลำบากอยู่ที่เด็ก
นะฮะไปโรงเรียนสิครับท่านควรตกลงกันได้แล้ว
ซึ่งในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็โอเคช่วยกันดูสิ

อีขากลับต้องเปลี่ยนความสูงนะฝั่งนั้นต้องสูงกว่ามันจะไหลมาได้ถูกป่ะ
เขาช่วยกันทำรอกเนี่ยเพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถเดินทางไปโรงเรียนได้
งานนี้ชาวเน็ตก็บอกเฮ้ยมันเป็นความคิดที่ดี

ถ้าสมมุติคุณไม่ใช่ลอกยิ้มคุณก็ออกนอกหมู่บ้านไม่ได้

แล้วก็บอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยเข้ามาดูแลแบบเร่งด่วน
อย่างนี้คือสะพานเขาขาดเขาเข้าออกกันไม่ได้เลย
ขณะที่เราไปดูกันที่สงขาครับโรงเรียนในพื้นที่
ห้าอำเภอยังไม่สามารถเปิดเรียนได้เพราะอะไร
ขณะนี้ยังถูกน้ำท่วมขังสูงอยู่นะครับ

ถูกน้ำท่วมหมดสิบห้าอำเภอมีผู้เสียชีวิตแล้วสองราย
เป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยสิบสองปีกับสิบปี
มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนบ้านเรือนเสียหาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า หลัง

จากการตรวจสอบเนี่ยก็ยังมีน้ำท่วมขังในที่รุ่ม
นะครับแล้วก็แปลงพืชทางการเกษตรนอกจากนี้ยังได้
เรียกได้ว่าทุกคนก็ได้รับความเดือดร้อนกันหมด
วันนี้ที่น่าจับตามองสำหรับสถานการณ์น้ำท่วม
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะนายกรัฐมนตรี

แล้วก็มีรัฐมนตรีมหาดไทย
แล้วก็มีหลายรัฐมนตรีเนี่ยก็เดินทางไปที่นคร
ปรากฏว่าโอเคนายกก็ไปติดตามนั่นแหละ

เขาก็ขอร้องนายกบอกว่านายก
คือตอนนี้ประมาณแบบว่ามีคนเนี่ย
ชาวบ้านเนื่องจากเศรษฐกิจมันก็ไม่ดี
ก็อาจจะมีอาจจะนะฮะอาจจะมีการชดเชยบ้านหลังละ ห้าพัน บาท
ซึ่งน่าจะได้แหละครัวเรือนละห้าพันบาท
เพราะว่าสอสอที่ในพื้นที่เขาบอกว่านายกช่วยหน่อยนะฮะ
ซึ่งนายกเขาก็สั่งการเลยว่าให้รัฐมนตรีมหาดไทยช่วยไปดูให้หน่อย
ว่าชาวบ้านเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็จะเบิกงบประมาณได้ยังไง
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าสมมุติจ่ายกันครัวเรือนละห้าพันบาทเนี่ย
มันก็จะมีเงินอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านที่ชาวบ้านจะได้กันใน
ในนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับก็ต้องรอกันต่อไปว่า
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าบางที่น้ำก็ยังขัง
แต่ต้องยอมรับว่าขนาดนี้น้ำน้ำมันลงมาเยอะแล้วเนาะแองจี้เนอ
ใช่ค่ะน้ำมันลงมาเกือบเยอะแล้วล่ะเยอะเยอะเลยอะ
นี่นายกก็ไปเดินหน่อยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่า
ก็เดี๋ยวลุ้นกันนี่ทางด้านนี่นี่สสสสของเอ่อของน
ที่นครศรีธรรมราชสอสอก็บอกเนี่ยนายกช่วยหน่อย
ช่วยเยียวยาให้ชาวบ้านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เพื่อที่จะแบบว่าชาวบ้านก็จะมีเงินไปซ่อมบ้านกัน
เพราะว่าโอ้โหพี่ มันมันสองจังหวัดใช่ไหม
แล้วก็ตรังมาครับตอนนี้มามันไปที่ตรังแล้ว
คือน้ำป่าหรือว่าพายุ มัน เป็นฝนตกแล้วเป็นน้ำแล้วก็เป็นน้ำป่าด้วย น้ำป่าไหลหลากพี่
เป็นน้ำป่าด้วยนะครับเอ้าไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เมื่อกี้ที่โปรยปิดเบรกเมื่อกี้เอาไว้
เห็บป่าเข้าหู หูคนดิ เป็นหูคนที่จะอ่านหูก็เป็นหูหมา หูคนเหรอ
ผมไม่อ่านหรอก มันอยู่นี่หน้าเบี้ยวแบบนี้เลยน่าสงสารไหมล่ะ เยอะพี่ อุ้ยหน้าเบี้ยว เฮ้ยเฮ้ยหลายตัวอย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วมันเข้าไปได้ยังไงแสดงว่าไอ้ที่เมื่อก่อนเขาแชร์กันว่าเห็บหมาเข้า
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เห็บหมามันเป็นเห็บป่าคืออย่างนี้อันนี้เป็นอุทาหรณ์นะใช่ไหม
แล้วก็ข้อความบอกว่าเห็บป่าเนี่ยเข้าหูออกลูกเต็มหูทำให้เส้นประสาทปลายประสาทนั้นอักเสบ
มันออก ตอนนี้เป็นอัมพาตไปครึ่งหน้าน้องบอกว่าคันนะฮะหูเนี่ยก็มีฟองๆออกมาด้วย
เลยใช้ที่ปั่นหูเนี่ยปั่นอยู่สามวันพอเอาไฟส่องดูลึกนะเห็นตัว
ยิ่งปั่นยิ่งเข้าไปลึกเห็นตัวแต่ลึกมากนี่นะฮะ
ก็เลยไปใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยหยอดหูตอนสองทุ่มนะเขาบอกตัวแม่เนี่ยมันคลานออกมา
พอเช้ามาเนี่ยนะน้องเนี่ยยิ้มแต่ปากเบี้ยวคิ้วก็เอียง
ก็เลยพาไปหาหมอเฉพาะทางหมอส่องกล้องเท่านั้นแหละ
เจอทั้งตัวเจอทั้งไข่เต็มหูแบบนี้
นี่ หลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะ
ชาวโซเชียลเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
น้องเนี่ยไปเจอเห็บที่ไหนแล้วเห็บเนี่ยมันออกมาหมดหรือยัง
ผู้โพสต์เขาก็เลยบอกว่าไปเที่ยวสวนสัตว์มาเห็บยังออกมาไม่หมด
ต้องกินยาต้านไวรัสนะฮะโดยเห็บที่เข้าไปอยู่ในหูน้องนั้น
เป็นเห็บป่าคนละชนิดกับเห็บหมาและเห็บแมว
ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานะ
ล่าสุดครับนางสาวเบนเจวันอายุยี่สิบแปดปีเป็นแม่เลี้ยง
ก็เปิดเผยบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวน้องเองเนี่ยไปเที่ยวสวนสัตว์กับแม่แท้

คุณย่าเนี่ยก็เลยโทรศัพท์มาบอกตนบอกว่าให้พาน้องอีฟเนี่ยไปหาหมอที่คลินิกหน่อย
เพราะน้องอีฟนั้นมีอาการปากเบี้ยวอาเจียนอ้วกแตก
หลังพบหมอจึงได้ทราบว่ามีไข่เห็บป่าจำนวนมากอยู่ในรูหู
จากนั้นหมอที่รักษาก็ให้ยาปฏิชีวนะมา

ตอนนี้อาการน้องนั้นเริ่มดีขึ้นแล้ว
ใบหน้าที่บิดเบี้ยวก็เริ่ม ทุเลาลง

เพราะเป็นช่วงหน้าหนาวมีลมแรง
ทำให้ลมนั้นพัดแมลงหรือเห็บเนี่ย
มาในรูหูหรือว่า เกาะตาม ร่างกายแล้วเดินเข้าหูได้ ป้องกันยัง ไงอะ
ถ้ามันพัดอย่างนี้เราจะป้องกันยังไงเธอ มันไม่

เราไม่รู้ได้เลยมันเกาะเกอะมันก็เดินเข้าหูเข้าอะไรไป
เวลาแมงเยอะถ่ายละครเราอยู่ในไฟ
มันเข้ามาปิ๊ดอยู่ในนี้นะบางที

แล้วที่สำคัญสังเกตดิมันไข่แล้ว

ไม่คิดถึงหลักว่าฉันเคยอ่านข่าวแบบมันคิดถึงภาพแล้วมันเยอะแยะ
โอ้ยที่อย่างอื่นนะคุณเห็นคุณซด
สดสดสด ฮะ พี่หนุ่มไม่ต้องหรอก บาร์โฮสล่าสุดโอ้ โอ้

น่ากลัวมาก อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ สนุกมาก อันนั้นน่ะมันเกาะคุณมากกว่าเห็บ
น้องอิงอิงเขาก็มาถามอย่างนี้

บีบคอเข้าโรงพยาบาลว่ะ
แต่งเข้าบ้านไฮโซดาราสาวแต่งเข้าบ้านไฮโซ
สุดโดนบีบคอ ใช่เหรอ เข้าโรงพยาบาล
ไปเดินเล่นระงับสติอารมณ์ก่อนเข้าเบรก

รู้จักหรือเปล่า อืม รู้จักรู้สิแต่ว่าใครจะไม่รู้ล่ะ

แหล่งข่าวเชื่อถึงได้ ล่าสุดเลยเหรอนี่ล่าสุดเลยเหรอ
ชอบยื่นหอกให้ฉันฉันอ่านจากสอนย่อไม่ค่อยเป็น

นี่จะไม่ใช่น้องไม่ใช่นุ่งจะเรียกว่าอีมดดำ

สาวที่เคยสดใสเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
เธอคนนี้ใครก็รู้ว่าเธอตกถังเข้าสาร
แต่แท้จริงแล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เธอใช้แล้วก็จุนเจือครอบครัวมาจากน้ำพักน้ำแรงที่เธอหาแล้วก็เก็บ
ด้วยตัวเองทั้งสิ้นเลยอะตระกูลสามีไม่ได้ support ใดเลย

ใครวะ นะ ทำไมมันหลายแผ่นจังเลย แต่ จบแล้วเหรอ ข่าวเดียวกันไหมเนี่ย
ล่าสุดรุนแรงถึงขีดสุด
ช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา

คอฮะ บีบคอเลยเหรอ

บีบคอจนดาราสาวจะต้องเข้าโรงพยาบาล

จากนี้ความอดทนที่เคยมีของคนที่เป็นเมีย

เป็นอย่างนี้

อันนั้นต้องฉีกทิ้งเพราะว่าถ้าเกิดคุณแม่อ่านคนรู้เลย
มันร้อนสดมากคนส่งมาเนี่ย
เขาบอกว่าแต่ยังไงเนี่ยหัวอกคนเป็นเมียผัวมีบ้านเล็กบ้านน้อยใครจะทนได้ เออใครวะ
จึงมีการซักถามเกิดขึ้นว่าคำถามจากเมียผัวก็ไม่พอใจ
จึงบ็อกซิ่งเลยเธอจนบ็อกซิ่งจนเกิดการลงไม้ลงมือเล็กน้อย
ถึงเข้าโรงพยาบาล อะไรหนุ่ม บอกให้เขียนดิ

ถ้าเกิดอ่านอีกส่วนข้างบนรู้เลยอะ
แสดงว่ามีมากกว่านี้ใช่ป่ะ ใช่

ไหนคุณเขียนดิคุณเขียนแล้วเร็วเร็วเร็ว

จริงคุณแม่เขาเพิ่งส่งมาเลยคนใกล้ตัวนางด้วยเป็นคนส่งข่าวมาเนี่ย

ไม่จริงมั้ง จริงเหรอ

ก็คนคนใกล้ตัวนางส่งมาเลย

หมายถึงทำไมไอ้ตรงนี้คำถามนี้ไม่สงสัย
ไหนวะแต่ว่าจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรออืม

ปีหน้าปีหน้าจะเข้าชิงแล้ว

ปีนี้เจ้าหญิงรางวัลนาตาลีบ

ไทยรัฐออนไลน์ไม่ต้องหาแล้วคอนเฟิร์ม
ใช่ พูดเป็นเล่นน่ะ

ก็นี่ไงก็ถึงได้บอกไง เป็นคนแก่

ก็แบบอาจเอาเชื้อไปติดลุงแกก็ได้อะไรอย่างนี้

ส่วนน้องแต้วนัทพร
เดินสายงานวิวาจนกระทั่งถูกถามว่า
จะมาซ้อมดูหรือเปล่าจะได้แต่งหรือเปล่า

ก็หัวใจพองโตเป็นสีชมพูก็หลายคนอิจฉาน้องแต้วนะฮะ
ความรักของน้องแต้วครั้งนี้เนี่ยกับไฮโซในประไนเนี่ย
ช่วงนี้ทั้งคู่ควงแขนกันก็จะเห็นภาพบ่อย
ไปออกงานวิวาจนเพื่อนเขาก็แซว
ก็เลยไปสัมภาษณ์กันแต้วเขาบอกว่า
คงจะเป็นอยู่ในวัยที่เพื่อนแต่งงานกัน

แล้วงานของแต้วล่ะก็คงไม่ใช่เร็วนี้อย่างแน่นอน
จะแต่งได้แต่งหรือเปล่ายังไม่รู้เลย

มีคนบ้าแก้ผ้าปลาเข้าของแต่ไม่มีใครเข้าไปดู
คุณทำยังไงดีคะชาวบ้านเดือดร้อนเอ่อน้องน้องเออน้องน้องน้อง
น้องส่ง มาผิดที่ป่ะ
ไม่ใช่เหมือนส่งมาบอกหน่อยว่าอยู่ตรงจุดไหน
เดี๋ยวจะได้บอกตำรวจให้หรือว่าน้องต้องแจ้งตำรวจเลย
เออทำไมไม่ หรือว่าบอกทางเราจะเร็วกว่าหรือ

ใช่เขาก็จะเขาก็จะบอกเข้ามาเขาจะแท็กมา

สะพานแขวน ปังบาปังอะไรเนี่ย
ใช่เหรอ ใช่คนที่แองจี้บอกจริงด้วยว่ะ

ตอนนี้ฉันนั่งไล่ดูไอจีนางอยู่
คุณแม่ดูสิหันมาดูสิ มาแล้วค่ะมันมีพิรุษ

ก็กดสินะคะ หันมาดิ

พิธีกรยอดเสี่ยม
แล้วมีอะไรให้สงสัยก็ดูเป็นรูปสวยงามทั้งนั้นเลย
ไม่คุณแม่คุณแม่มีสังเกตได้

แต่ไม่มีใครร่วมชิงไงมันได้คนเดียว
เอาชื่อฉันไปชิงรางวัลเถอะ
ครูอยู่จะยี่สิบปีจริงเราไปรู้สึกอับอายเธอ

ตาจะประกาศทำไมให้อับอายก็ไม่รู้

คนมันก็คนใกล้ตัวส่งมาเลยคุณแม่
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาส่งมาให้เนี่ย

เขาส่งมาว่า เขาบอกว่าช่วยหน่อยเพราะตอนนี้มันแบบ

ความทุกข์ระทมอยู่ในใจแต่มันพูดออกมาไม่ได้

พี่หนุ่มเอาจริงตอนนี้ในวงการไม่มีใครกล้ากระทืบพี่หรอก

แช่งไหมมันแช่งเธอ

ดูและศัตรูที่เรามีอยู่มากมายเธอ

ก็อย่างนี้สะพานแขวนปังเปล่าบีชขาด
เนี่ยนะฮะเขาบอกผู้ประกวดนางสาวไทยหกสิบสามคน

สาม ลูกตกน้ำนี่นี่ดูภาพเอาเอง
เห็นไหม เห็นไหมล่ะสาวน้อยตกน้ำ เห็นไหมล่ะ แล้วแต่งหน้ากัน
เวลาหมดแล้วอะ ส่งมาหาคุณอะ

เข้ามาบอกช่วยบอกหน่อยว่าเป็นใคร
ไม่ได้นะครับพี่ไก่มันเป็นจัญญาบันนะ

จริงก็อยากจะพูดอยากจะบอกเออเวลามันหมดพอดีเลยอะ

ไม่ได้มาหนึ่งวันเนาะ ฮะเออพรุ่งนี้ไม่ได้มา พรุ่งนี้ไปออกสามแซ่บ พรุ่งนี้ไปออกสามแซ่บ พ รุ่งนี้ไปออกสามแซ่บไม่ค่ะก็อยู่พี่หนุ่มพรุ่งนี้ แล้วหล่อนมาหรือเปล่า อ้าวตายฮะแล้วรายการไม่มีใครอยู่เลย โอเค พรุ่งนี้กลับมาเจอกันหลังเคารพธงชาติวันนี้ไปกันก่อนครับ ทำกันเอง อย่าลืมใส่หน้ากาก